สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ชุวิตตีแสงหน้า

สนุนโดย Royal House สร้างบ้าน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ชุวิตตีแสงหน้า

สาฟิโก้ไม่

สูตรใหม่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ชุวิตตีแสงหน้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ชูวิตตีแสกหน้านะคะ
ยังพูดถึงปฏิบัติการดงขมิ้นใสสะอาดอยู่นะคะ
ซึ่งล่าสุดวันนี้พบตรก็กลับจากเยอรมันมาแบบคว้าน้ำเหลว
คือไม่ได้ตัวพระพรมเมธีกลับมา
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะวิเคราะห์ตีแสกหน้ากันวันนี้ก็คือว่า

หรือว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นการปฏิรูปวงการสงฆ์ด้วยเลยหรือเปล่า
คุณนิวพูดถูกมีอะไรอยู่เบื้องหลัง
งานนี้เนี่ยต้องพูดให้ฟังถึงประวัติของ พระสงฆ์ในประเทศไทยสักเล็กน้อยนะ ครับ ค่ะ
ในอดีตเนี่ยผมก็ต้องบอกว่า
เอาไล่มาตั้งแต่สมัยสุโขทัยมีคณะคามวาสีและคณะอรัญญวาสี ค่ะ
ก่อนที่เราจะพูดเรื่องธรรมยุทธ์กับมหานิกาย
ลองมองดูอดีตนะครับเมื่อร้อยร้อยปีก่อนในสมัยสุโขทัยท่านผู้ชมครับ
สองคณะนี้คณะอลัญวาศีก็เป็นสายป่าแล้วครับ
ที่ชอบทุดงแล้วก็อยู่ในป่าห่างไกลชุมชน
ส่วนคณะคามวาศีเนี่ยเป็นคณะสงฆ์ที่ศึกษาพระธรรมไตรปิฎก
ทีนี้สองคณะนี้ก็มาโดยตลอดจนถึงสมัยอายุทยา
โดยมีอีกคณะหนึ่งคือคณะป่าแก้วคณะป่าแก้ว
คณะสงฆ์ป่าแก้วเนี่ยก็ไปศึกษามาจากลังกาวงนะก็คือลังกาเนี่ยแหละครับ
แล้วก็เป็นอีกตั้งเป็นอีกคณะหนึ่งเพราะมีการบวชมีผู้นับถือมากเพิ่มขึ้นนะฮะ
ทั้งสามคณะก็มีการพัฒนาต่อมาในสมัยต้นรัฐนโกศิลป์ก็เป็นคณะเหนือคณะใต้
ถามว่ากฎหมายสงฆ์จริงเนี่ยไม่มีจนกระทั่งถึงสมัยราชการที่ห้า
สมัยราชการที่๕มีการปรับปรุงมีการพัฒนาซึ่งจริงน่าจะเรียกว่าในสมัยราชการที่๕
คือสมัยของการปฏิรูปโดยแท้จริง นะครับ ครับ มีหลายเรื่องนะคะ ที่ได้รับการพัฒนาในช่วงนั้น
ก็กำเนิดขึ้นมาว่าลักษณะการปกครองคณะสงฆ์นะลศหนึ่ง
ตรงนี้คือหัวใจว่าต้องให้สงฆ์ช่วยกิจการเรื่องการศึกษานะ
กำหนดสงฆ์ต่างจังหวัดสงฆ์ยังไงนะฮะแบ่งเป็นคณะอะไรยังไง
เหมือนตอนนั้นเป็นจุดเริ่มต้นแบบมหาเทรสมาคมหรือการปกครองของสงฆ์เลย
ครับในเริ่มแรกนะครับฉบับนั้นแหละเป็นฉบับเรื่องแรกของการปกครองสงฆ์นะ
เพราะปัจจุบันจนมาถึงปัจจุบันมีพรบสงฆ์ปีสองสี่
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังถ้ามีเวลา จน ถึงปัจจุบันเนี่ยเราใช้พรบสงฆ์พ. ค่ะ
ที่สมัยจอมพลสฤษดิ์ใช้ จอมพลสฤษดิ์นั้นก็ไม่อยากให้มีอะไรที่มันจะเป็น
รูปแบบประชาธิปไตยเสียมากมายนะอย่าลืมนะครับในอดีตปี สองพันสี่
ท่านผู้ชมครับในสมัยล้นเก้ารัชกาลที่เจ็ดมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง
เป็นประชาธิปไตย ในปีพศสองสี่แปดสี่เนี่ยมีการปรับปรุง
มีการออกกฎหมายพรบคณะสงฆ์ขึ้นมาโดยมีโดยยุบมหาเถระสมาคมเลย
ในสมัยนั้น ยุบไปเลยมหาเถระสมาคมไม่มี ซึ่งมหาเถระสมาคมเนี่ย ค่ะ
มีมาตั้งแต่ในอดีตและตั้งแต่ลศหนึ่งสองหนึ่งที่บอกว่าตั้งแต่สมัยราชการที่ห้า
คำว่าเถระคือพระผู้ใหญ่
ทางที่แบบว่าจะต้องเป็นประชาธิปไตยนะจะต้องเป็นโน่นเป็นนี่นะครับ
ก็เริ่มโดยที่มีตั้งคุณรู้ไหมว่าตั้งเหมือนกับทางโลกเลย
นะ ใช่มีสังฆนายก ใช้ชื่อว่าสังฆสภา
ก็พูดง่ายว่าเป็นนายกฝ่ายสงฆ์แล้ว เขาเรียกว่าสังฆนายก
รูปแบบการปกครอง เหมือนกันกับ ทางโลกเหมือนกันคล้ายๆ กันนอกจากนั้นแล้วยังมีสังฆมนตรี
คือเหมือนกับรัฐมนตรีฝ่ายโลก ดูแลด้านต่างของสงฆ์อีกที
อกจากนั้นยังเปิดกว้างอีกมีสังคสภาคือสภาของสงฆ์
ก็เหมือนกับสภาผู้แทนราษฎรละครับคุณคิดดูแล้วกัน ปีสองสี่แปดสี่เนี่ยแนวความคิดเขาค่อนข้างจะคือค่อนข้างจะ ก้าวหน้า นะ ต้องเรียกว่าเป็นหัวก้าวหน้า นะเพราะในสมัยนั้นหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองก็จะมีพวกหัว อ๋อ เรียกว่ามีวิสัยทัศน์เหมือน กันนะคะ ค่ะ
อังกฤษทั้งฝรั่งเศสที่ไปเรียนเมืองนอกมา
ไม่ว่าสมัยต่อมาเป็นจอมพลแปลกวิบูรสงคราม
นายปรีดีปนยงในช่วงนั้นนะ
รูปแบบของสงฆ์จึงมีรูปแบบที่ค่อนข้างที่จะเป็นด้านของความก้าวหน้า
แต่พอมาถึงพศสองพันห้าร้อยห้า ซึ่งปัจจุบันเราใช้อยู่
พระราชบัญญัติคณะสงฆ์สองพันห้าร้อยห้าแล้วก็มีแก้ไขฉบับที่ ค่ะ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะฮะ
แต่นับว่าเรายังถือหลักของ สองพันห้าร้อยห้า อยู่
เพราะว่ากลับมาใช้มหาเถระสมาคม

สังขนายกสังฆสภายกเลิกหมดใช้มหาเถระสมาคมเหมือนเดิม
ทีนี้เราก็ต้องมาพูดของนิกาย
ในนิกายในประเทศไทยเนี่ยของพุทธเนี่ย
ต่อมาได้แบ่งออกมาเป็นสองสายคือสายมหานิกาย
กับสายธรรมยุทธ์ ค่ะ
ท่านผู้ชมก็คงจะสงสัยล่ะครับ
ธรรมยุทธ์นี่มาจากไหน นะครับ เพราะว่าธรรมยุทธ์เนี่ย เหมือนกันยังไง ค่ะ
ต้องเข้าใจว่าในสมัยก่อนที่ผมเล่าให้ฟังว่า
ถ้าอดีตการโบราณมาเป็นคณะอลัญวาศีสายป่า
คณะคามวาศีสายบ้าน
ทำไมถึงมีธรรมยุทธ์ก็คือเริ่มมาจากล้นเก้ารัชกาลที่สี่
ท่านไปทรงผนวดนะฮะท่านไปทรงผนวดแล้วท่านก็มีการศึกษา
พระธรรมคำสอนอย่างแท้จริง
ก็คือความรู้สึกว่าจะไปพบกับ พระผู้ใหญ่รูปหนึ่ง
ซึ่งมาจากเป็นพระ ที่มาจาก ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
มาจากขอมนะครับชื่อมีชื่อด้วยนะครับในอดีตเนี่ย

เพื่อจะได้พูดไม่ผิดตรงนี้นะครับ
รัชกาลที่สี่ทรงผนวดและประทับอยู่ที่วัดมหาธาตุนะฮะ
พระองค์ทรงศึกษาพระธรรมวินัยภาษาบาลี
จนได้ประเรียนทำห้าประโยค

ประโยคครับคือเรียนประเรียนธรรมเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่า
ขั้นต้นก็ศึกษาภาษาบาลี

ภาษามคตที่ใช้ที่ประเทศอินเดียที่แคว้นมคต

ต่อมาพระองค์ได้พบกับชาวมอน
พระเถระชาวมอนชื่อชายพุทธวงโส

พระเถระรูปนี้มีความฉลาด
ในเรื่องพระธรรมวินัยปฏิบัติอย่างเคร่งครัด
พระองค์ทรงมีประสงค์จะปฏิบัติตาม

พระมรรูปนี้จึงย้ายจากวัดมหาธาตุ
ประทับจำพรรษาที่วัดสมลาย
คำว่าวัดสมลายท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้จัก
ปัจจุบันนี้คือวัดราชาธิวาสตรงสามเศษนี่เองนะ
ผมเล่าต่อล้นเก้ารัชกาลที่สี่เนี่ยนะครับ
ก็ส่ง คิด ตั้ง ธรรม ยุทธ์ นะครับ เรื่องของลัทธิขึ้นมาค่ะ

เพื่อโดยทรงประกาศตั้งคณะสงฆ์ใหม่ขึ้น
เรียกว่าคณะธรรมยุตินิกายธรรมยุติกะนิกาย
โดยกำหนดเอาการผูกพันธศรีมาใหม่
ในวัดสมลายหรือวัดราชาปีสองสาม
ตั้งคณะธรรมยุติกนิกายขึ้น
พระองค์ทรงได้รับพระราชสมณศักดิ์
เป็นเจ้าอาวาสครองวัดบวรนิเวศวิหาร
ทีนี้พอผมเล่าตรงนี้ก็จะเข้าสู่ประเด็นแล้วว่า
เพราะอะไรเมื่อมีธรรมยุทธ์มีมหานิกาย
มหาเถระสมาคมเนี่ยนะครับคุณนิวครับ

ก็คือมีทั้งธรรมยุทธ์ด้วยแล้วก็มหานิกายด้วย

มหานิกายเนี่ยก็เป็นดั้งเดิมล่ะครับ
ทีนี้สงฆ์หมู่มากเนี่ยจำนวนมากในประเทศไทยเนี่ย

หาก็คือมากแล้วนะครับ
มหานิกายกับธรรมยุทธ์ก็คือแบ่งกันอย่างละ
สิบสิบนะฮะทีนี้สมเด็จพระสังฆราชเนี่ย
ก็แล้วแต่ยุคแล้วแต่สมัย
ยุคก็เป็นธรรมยุทธ์บางยุคก็เป็นมหานิกาย
โดยสรุปแล้วเนี่ยประมาณยี่สิบองค์นะฮะ
สมเด็จพระสังฆราชมีสิบเอ็ดองค์
มีสิบเอ็ดสมัยที่เป็นมหานิกาย
และมีเก้าที่เป็นธรรมยุทธ์

เป็นธรรมยุทธ์ก็คือสมเด็จพระอริยวงศา ก็เป็นธรรมยุทธ์
ก่อนหน้านั้นก็ยังเป็นธรรมยุทธ์

ว่าเอ๊ะธรรมยุทธ์หลายปีแล้วจะมาหานิกายไหม

ทีนี้ตรงนี้แหละครับที่เป็นไฮไลท์นะฮะ
พบตรไม่ได้ใครขับมานะครับ

ผมเล่าให้ฟังแล้วว่าพระพรหมเมธีเนี่ยต้องลีภัย
ผมบอกให้แปะไว้ข้างฝาเลยว่ากลับมาไม่ได้
เพราะประเทศเยอรมันนั้นเรื่องเกี่ยวกับการลีภัยเขาตั้งเป็นองค์กรเป็นสำนักงาน
และตอนนี้เนี่ยเยอรมันเนี่ยหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย
ก็รู้ตัวแล้วครับว่าผิดเพราะไปฆ่าคนยิวเป็นล้านคน
ก็มีเรื่องเกี่ยวกับการลีภัยเป็นกฎหมายที่เข้มงวดเป็นภาคีสมาชิกนะฮะ
และเพิ่งปีสองปีที่แล้วนี่เองที่ชาวซีเรียทำไมถึงเลือกไปเยอรมัน
ทำไมไม่ไปเนเทอร์แลนด์ทำไมไม่ไปอังกฤษทำไมไม่ไปสเปน
หรือว่าเยอรมันสวิตช์เยอะแยะประเทศที่ใกล้เคียงกับเยอรมันแต่เลือกไปเยอรมัน
คนซีเรียไปเยอรมันเนี่ยเป็นล้านคนนะครับเดี๋ยวผมบอกก่อน
เจ้าหน้าที่ของเยอรมันถึงขนาดต้องเพิ่มขึ้นจำนวน สองพัน ถึง สามพัน คน
เพื่อตรวจสอบคำร้องนี้ซึ่งผมก็บอกแล้วว่าท่านผบตรท่านเห็นใจท่าน
อุตส่าห์เดินทางไปเนี่ยข้ามน้ำข้ามทะเลหวังจะไปเอาตัวพรมเมธี
มาขึ้นกลับมาสู่กระบวนการยุติธรรมเพราะอะไรครับ
เพราะหลายรูปถูกจับศึกแล้วก็ไปอยู่ในเรือนจำ
และตอนนี้รอขึ้นสู่กระบวนการของศาลมีอยู่คนเดียวล่ะครับที่รอดไปได้
ก็คือพระพรมเมธีและพระพรมเมธีก็เป็นธรรมยุทธ์เสียด้วยรูปเดียวเท่านั้น
ค่ะเพราะอะไรเพราะอะไรที่ยังหลบหนีไปได้
จะเกี่ยวข้องกับการนับถือศาสนาในรัฐธินี้อย่างไร
คุณผู้ชมอดจะรอสักครู่เดี๋ยวกลับมาตีแสกหน้ากันค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า ชูวิทย์ตีแสกหน้า

ผมเล่าให้คุณนิวครับขอโทษครับผมเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมครับ
คุณนิวเมื่อกี้นี้ ว่าพรหมเมธีเนี่ยเป็น รูป เดียวเลยที่ เป็นธรรมยุทธ์ หนึ่ง ค่ะ
ผมอธิบายธรรมยุทธ์กับมหานิกายให้ฟังแล้วนะฮะเป็นนิกายสองนิกาย
ซึ่งแม้แต่ในมหาเถระสมาคมก็แบ่งให้นะว่าผู้ที่จะเป็นสมาชิกในมหาเถระสมาคมเนี่ย
จะมีมหานิกายกี่รูปได้นะ ยุทธกี่รูป
ก็พูดนะเอาคนละครึ่งบางสมัยก็สมเด็จสังฆราชก็เป็นธรรมยุทธ์
สมัยก็เป็นธรรมกายแต่สามสมัยที่ผ่านมารวมทั้งองค์ปัจจุบันเนี่ย
ก็เป็นธรรมยุทธ์ค่ะนะฮะแต่พระพรหมเมธีเนี่ย
เป็นคนเป็นรูปเดียวที่หนีไปเยอรมันได้และเลือกประเทศเยอรมันด้วย
นะฮะโดยที่เป็นธรรมยุทธ์รูปเดียวเพราะวัดสัมพันธวงศ์นั้นเป็นธรรมยุทธ์
ค่ะ วัดสะเกดเป็นมหานิกาย วัดสามพญาเป็นมหานิกาย
สองวัดนี้ไปอยู่ในเรือนจำแต่วัดสัมพันธวงศ์พรมเมธีผู้ช่วย
ถามว่าทำไมเป็นเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสท่านอายุร้อยหนึ่งปีแล้วนะครับ
ท่านแก่มากก็หน้าที่ก็จะตกอยู่พระบรมเมธีนะครับ
สัมพันธวงศ์เป็นธรรมยุทธ์และเพราะอะไรฮะ
พระเมธีถึงดูจะเอาข้ออ้างเนี่ยไปอ้างกับเยอรมันยังไง
นี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะพูดนะฮะผู้เวทีต้องพูดแน่นอนเรื่องนิกาย
ธรรมยุทธ์นะฮะซึ่งเป็นธรรมยุทธ์ที่ ฝักใฝ่ในเรื่องฝักใฝ่ในมหานิกาย
ไปยังไงครับคุณไปดูแล้วกันนะครับว่าธรรมกายวัดธรรมกายที่มีปัญหาเมื่อปีที่แล้วคุณนิวก็ไปกับผม
ธรรมกายนี่เป็นมหานิกายเมื่อเป็นมหานิกายธรรมกายเป็นมหานิกาย
ทำไมธรรมยุทธ์พรหมเมธีถึงไปเปิดงานให้ธรรมกายอยู่เรื่อย
ปีห้าหนึ่งก็ไปเยอรมันปีห้าสี่ก็ไปเปิดวิหารแก้ว
ถึงขนาดเขาแกะชื่อพระพรมเมธีที่วัดแคว้นบาวาเลียประเทศเยอรมันเลย
ปีห้าแปดก็ไปอีกไปเป็นแม่กองมาลีสนามหลวงก็เหมือนกับไปตรวจข้อสอบเป็นเป็นเป็นกรรมการแหละ
ก็ที่เยอรมันอีก และทั้งวัดต่างๆเหล่านั้นอยู่ในเครือข่ายของธรรมกายโดยทั้งสิ้น
คือต้องเข้าใจรูปแบบเมื่อผมเข้าใจรูปแบบอธิบายถึงประวัติความเป็นมาแล้ว ค่ะ
ผมก็จะพูดต่อไปเมื่อกี้พูดแล้วนะคณะคามวาคามวาสีคณะอรัญญวาสีการปกครองนะ
พรบคณะสงฆ์นะฮะ ทีนี้เราจะต้องไปที่มหาเถระสมาคม
นอกจากมหาเทระสมาคมซึ่งจะบอกว่ามีการปฏิรูปนะฮะในช่วงนี้ก็มีการปฏิรูป
แต่การปฏิรูปได้เนี่ย คุณนิว ทราบไหมว่า เมื่อปีสองปีที่แล้วเนี่ย
เขาจัดการวัดอะไร ธรรมกายก่อนถูกไหมครับ นะ วัดธรรมกายคะ โด่งดังมาก
เพราะอะไรธรรมกายเพราะเขาบอกว่ามีเครดิตสากรยูเนียน
ซึ่งมีเงินไปผัวพันกับธรรมชโยธรรมชโยเป็นเจ้าอาวาสนะ
ก่อนหน้านั้นคุณจะเห็นว่าธรรมกายเป็นยังไง ยิ่งใหญ่ไหม
คุณไปนี่โอ้โหสถานที่มัน
มันโออา การประกอบพิธีอะไรก็ดูขลังศักดิ์สิทธิ์ มันใหญ่โตมโหฬาร
จะเดินทุดงจะโอ้โหจะนั่งนี่
คือธรรมกายเนี่ย
แสดงภาพลักษณ์ และมีเงินบริจาคจำนวนมาก

นะฮะมีการขยายไปต่างประเทศไหม

นี่เป็นสาขาที่อยู่ตามประเทศต่าง

ด้วยแนวคิดที่แตกต่างก็คือ
คนไหนที่เขาบอก ปิดบัญชีโลกเปิดบัญชีสวรรค์

อสังหาริมทรัพย์ใหญ่ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนลายใหญ่

ตอนนี้ก็ยังอยู่ในคดีนะคะ
ต้องมีต้องคดีฟอกเงินอยู่เหมือนกันโดนทั้งพ่อโดนทั้งลูก

ส่วนตัวผมเนี่ยผมเชื่อว่าธรรมชโยอาจจะอยู่เยอรมันด้วยนะ

ทีนี้ สิ่งที่ ผมพูดนั้นถึงธรรมกายเพราะผมต้องการโยงให้เห็น สาขาอยู่ เยอะ
กว่าธรรมกายเนี่ยภาพลักษณ์ยิ่งใหญ่นะฮะมี

พรมเมธีเนี่ยก็จะใช้ข้ออ้างนี้แหละครับในเรื่องของนิกาย
ในความศรัทธาในความเชื่อนะครับ
เพราะว่าลีภัยมีข้อที่บอกไว้ว่า
ถ้ามีการละเมิดหรือว่า
ในการนับถือศาสนาซึ่งคงจะอ้างเรื่องของธรรมยุทธ์มหานิกาย
และรวมไปถึงการพูดถึงวัดธรรมกาย
ซึ่งโดนเมื่อปีสองปีที่แล้วนะฮะ
ทางการบุกเข้าไปปิดล้อมวัดธรรมกายนะค้นหาธรรมชโยนะฮะ
ทีนี้เมื่อพรหมเมธีเนี่ยเป็นธรรมยุทธ์รูปเดียวที่หนีไปได้ ค่ะ
และมีความใกล้ชิดกับธรรมกาย ซึ่งเป็นมหานิกาย ซึ่งเป็นมหานิกาย
และในปีทุกเกือบสองสามปีครั้งสองสามปีครั้ง
พรมเมธีก็จะไปที่เยอรมัน
ความพิธีกรรมของธรรมกายเนี่ยที่ยิ่งใหญ่ตรงนี้เนี่ยนะ
จะเป็นข้ออ้างสารพันอย่างที่จะให้เห็นว่า
เยอรมันเนี่ยให้เห็นใจนะเพราะข้ออ้างตัวนี้ผมคิดว่า
พระพรมเมธีอดีตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสัมภวงศ์เนี่ย
คงจะนำมาเป็นข้ออ้างในการขอลีภัยอย่างแน่นอน
คือที่ผมพูดเนี่ยเพราะว่าถ้าผมพูดให้ลึกอีกหน่อย
นะครับ ก็คือตรง นี้ฮะ ค่ะ เหมือนเอา เอาเงื่อนไขเรื่องความเชื่อความศรัทธาทางศาสนา

ใช่ครับคือเอาเงินบริจาคซึ่งวัดธรรมกายมี
นะครับวัดธรรมกายมีเยอะมากนะคะนะ
มีจำนวนมากวัดธรรมกาย
ทีนี้การปฏิรูปหรือการที่จะจัดการในกระบวนการของสงฆ์เนี่ย
ก็จะมาถึงตัวเงินทอนวัดนะฮะ
เงินทอนวัดเนี่ยปาดออกมาสามล็อตแล้วล็อตนี้คือล็อตที่สาม
ล็อตที่โดนพระเถระผู้ใหญ่ซึ่ง จริงเนี่ยผมนับถือนะ
ผมต้องยอมรับว่าทางรัฐบาลในปัจจุบันในคอสชเนี่ย

ผมเชื่อว่าคงจะได้รับไฟเขียว
คงมีการร่วมมือกันหรือว่าในการจะจัดการ
พระเถระชั้นผู้ใหญ่คือในมหาเถระสมาคม
คุณนิวต้องเข้าใจว่าสามรูปเนี่ย
รูปนี้พรมเมธีพรมสิทธิวัดสามพญาวัด สะเกด
และก็วัดสามพญาพรมดีหลกเนี่ย
ทั้งสามรูปนี้อยู่ในมหาเถระสมาคม

ซึ่งเป็นเถระชั้นผู้ใหญ่อยู่แล้วมีสมณศักดิ์นะฮะ

ไม่มีใครกล้าจัดการหรอกครับในวงการสงฆ์นะฮะ
คนไทยถึงขนาดพูดไว้เลยชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์ คือคือ

ถูกไหมครับเวลาที่ให้เงินบริจาคเนี่ยคุณนิวครับ
เวลาคุณให้เงินบริจาคพระเนี่ยกับวัดเนี่ยคุณความรู้สึกไหมเหมือนกันไหม
เหมือนกันนะครับคุณจะให้เงินกับวัดหรือคุณให้เงินกับพระ
คุณก็มีความรู้สึกว่าคุณไปทำบุญใช่

แล้วพระจะเอาเงินไปเข้าบัญชีส่วนตัวหรือเปล่า
เพราะแม้กระทั่งพระเอาเงินเข้าบัญชีส่วนตัว

ถูกไหมครับคือคือเราก็จะยึดถือคติว่าเออเราได้ถวายแล้ว
ได้ทำบุญไปแล้วเราสบายใจเราคิดซะว่าเราให้ด้วยใจบริสุทธิ์
ถวายสังขทานเนี่ยคุณถวายสังขทานให้พระ
พระเอาสังขทานไปขายต่อคุณก็ไม่ว่า

อันนี้เป็นเรื่องของพุทธศาสนิกชน

พระนะฮะส่วนเงินบริจาคไปที่วัด

บางทีเราก็ไม่รู้ว่าวัดไปทำอะไรบ้าง

ทีนี้ผมถึงบอกว่ารัฐบาลมีความกล้าหาร
ผมต้องชมเรื่องดีเราชม
มีความกล้าหารในการจัดการจะปฏิรูปหรือจะจัดการโดย

ที่เป็นพระชื่อสุวิทย์พุทธอิสระ

ผมเห็นไหมในวงการสงฆ์เนี่ยตรงนี้ต้องดูดีนะครับ
นิกายสองนิกายซึ่งผมไม่อยากจะให้เกิดปัญหานะฮะ
แต่ผมเชื่อว่ากรณีนี้
คุณต้องดูว่าพรมเมธีเนี่ยจะอยู่ได้ไม่ได้
ผมพูดว่าจะขอลีภัยได้ไม่ได้ถูกไหม
ค่ะใช่ค่ะวิเคราะห์กันอยู่ และจะเอาอะไรไปอ้าง
เหตุผลไหนที่จะอ้างกับเยอรมันว่าขอลีภัยหน่อย
ถามว่าตัวเองเนี่ยโดนเรื่องการฟอกเงินฟอกเงินยังไง
เดี๋ยวต้องเอาข้อนี้ไปต่อสู้ในขณะเดียวกัน
ทางอายการทางฝั่งไทยก็ต้องเอาเรื่องการฟอกเงินไปต่อสู้
เรื่องนี้ยังไม่จบครับเพราะว่าผมเล่าเนี่ยมันต้องเท้าความ
งั้นท่านผู้ชมจะไม่เข้าใจว่าปัญหาเนี่ยเกิดมาตรงไหน
และมหาเถระสมาคมที่มีคนเขาเริ่มพูดแล้วว่า
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเป็นเหมือนกับไม่ยอม
จริงเป็นองค์กรปกครองสงฆ์โดยแท้
แต่ว่าดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอำนาจหรือบทบาทมากนัก
ซึ่งจริงเนี่ยสองสี่แปดสี่เนี่ยมีมากกว่านะ

มีสังคนายกสังคสภาสังคมนตรีคือเหมือนกับทางโลก

แต่ตอนนี้ชักจะมีความคลางแคลงใจแล้วเนี่ยสามในยี่สิบเนี่ยที่โดนเนี่ย

เพราะฉะนั้นค่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องยาวที่จะต้องตีแสกหน้ากันต่อ

เราจะได้หูตาสว่างเป็นหูเป็นตาให้กับสังคมให้กับทุกวงการด้วยนะคะ
วันนี้หมดเวลาช่วงหน้าติดตามกีฬานะคะ
เรื่องของผลการล็อกฟุตบอลค่ะ
ที่มีนักเตะเข้าไปเกี่ยวข้องจะเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างไรนะคะ
ติดตามได้จากคุณวรรณฑรและคุณวรปัตร
วันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป